ใจเย็นแล้วก็โหด
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปีไปรอตัดผมนะฮะ
ถูกคนที่ผมบอกใจเย็นเนี่ย
ยิงเสียชีวิตที่โคราช เพียงเพราะว่า
ไปถามว่ารถตรงนี้จอดได้ไหม แค่นี้จริงเหรอคะ?
สมเหตุสมผลหรือเปล่าเราไปดูกล้องวงจรปิดก่อน

บ้านหลังหนึ่งนะครับในตะบนโชคชัยอำเภอโชคชัยครับ
จังหวัดนครราชศรีมา คือบ้านเนี่ย
เปิดเป็นสองร้านครึ่งหนึ่งร้านตัดผม
ครึ่งนึงนี่คือร้านขายของชำนะฮะ
หน้าร้านเนี่ยหน้าร้านตัดผมมีนายอนุวัฒน์ควรหัดอายุสามสิบห้าปี
ลูกค้าที่มานั่งรอตัดผมถูกปืนลูกซองยิงเสียชีวิตครับ
เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา

นะครับนี่รถคันก่อเหตุมาจอดตรงนี้

มาจอดตรงนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ในร้านมีผู้ชายที่เป็นผู้ตายมากับแฟนสาว

มีนายสหรัฐโคตรวุฒิอายุยี่สิบสองปี
นี่ฟอร์ดสีดำมาจอดหน้าร้าน

มาถามนายอนุวัฒน์ผู้ตายบอกว่า

อนุวัฒน์ซึ่งมารอตัดผม นะไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยนะครับ
ก็ตอบไปว่าจอดได้นะแต่ก็ระวังระวังรถเฉียวหน่อยแล้ว

มันเป็นทางแยกแล้วก็แคบด้วย
จากนั้นนายสหรัฐไปซื้อเบียร์จากร้านข้าง
ก็คือร้านเดียวกันนั่นแหละที่เปิดเป็นร้านครึ่งที่ผมบอก
มานั่งดื่มรอคิวตัดผมที่ร้าน
แต่แม่ค้าร้านขายของชำซึ่งเป็นภรรยาของช่างตัดผม
มาบอกให้นายสหรัฐเนี่ยเอารถไปจอดฝั่งตรงข้ามเถอะ
เพราะหน้าร้านเป็นสามแยก เดี๋ยวมันจะ กีดขวางการจราจร นะฮะเดี๋ยวรถเฉี่ยวอ๋อ
เพราะเป็นถนนแคบสองเลนทำให้รถเลี้ยวลำบากนะครับ

จากนั้นนะครับนายสหรัฐก็ขับรถเก๋งไปจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม

ด้านข้างคนขับหยิบปืนลูกซองนะแล้วไปจ่อยิงแสกหน้า
พกปืนลูกซองไปตัดผม เออไปจ่อยิงแสกหน้านาย
นุวัฒน์จนเสียชีวิตล้มคว่ำลงตรงนี้เลยเนี่ยฮะแล้วจากนั้นนะ
ก็เดินกลับออกไปที่รถนะสูบบุหรี่อยู่อีกพักนึงเฮ้ย
แล้วถึงจะขับรถไปมอบตัวที่สพโชคชัย อ้างว่าทำไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโมโห นะ
ถูกเจ้าของร้านไล่ไม่ให้จอดรถหน้าร้าน คุณผู้ชมครับ
ภาพวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มาจะเห็นว่านายสหรัฐผู้ก่อเหตุนะ
ขับรถเก๋งสีดำออกจากร้านตัดผมไปจอดอีกฝั่งนะฮะ
หันหน้ามาทางร้านตัดผมนะครับแล้วก็มานั่งสูบบุหรี่อย่างที่ผมบอก
เดี๋ยวจะไม่เชื่อเรามีภาพให้ดูด้วยอยู่บนกำแพงนะครับ
ท่าทีปกติแต่ไม่นานนะก็เดินกลับไปที่รถครับ
ยืนอยู่สักพักเหมือนคิดอะไรอยู่แล้วก็มาเปิดประตูฝั่งข้างคนขับ
หยิบปืนลูกซองออกมาเดินไปยังร้านตัดผม
ครู่เดียวครับคุณผู้ชม ยิงที่ร้านตัดผมสนั่นไปถึงสนามฟุตบอลนู่นน่ะ
เห็นเขียวได้ไหม เนี่ยครับลากปืนมาแล้ว ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนนะแล้วหลังจากนั้นนะ
ขนาดคนในสนามฟุตบอลนั่นน่ะยังหนีอะ นี่
ซัดไปแล้วตู้มหนึ่ง คนในสนามฟุตบอลก็ได้ยินโอ้เสียงปืนแน่นอนหนีครับ
ตกใจชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็ตกใจหนีกันเหมือนกันนะครับ
นายสหรัฐคนก่อเหตุข้ามถนนกลับมาทิ้งปืนไว้ที่ใต้ถังขยะหน้าร้านตัดผม
แล้วยืนพิงกำแพงเหมือนดูผลงานสูบบุหรี่สักตัวก่อน
ชาวบ้านเริ่มแตกตื่นแล้วแต่เพราะเริ่มรู้มีคนตายแล้วอะ
เนี่ยครับแล้วก็มีรถกระบะสีขาวเนี่ยขับเข้ามาจอด
นายสหรัฐก็เดินข้ามถนนกลับไปหยิบปืนไปนะครับ
แล้วก็ขับรถออกไปอย่างใจ โอ้โห โอ้ใจเย็นจริงอะค่ะ
ทีมข่าวสอบถามนางประพาพัฒน์ผาดกระโทกอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าของร้านขายของชำภรรยาของช่างตัดผมเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเธอเองนี่แหละ

ซึ่งผู้ก่อเหตุก็พยักหน้าแล้วก็เดินไปเลื่อนรถ
โดยยืนยันว่าสาเหตุที่ลงมือ
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จอดรถหน้าร้านหรอก
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ

เดิมเขาเป็นคนลบบุรีกันนะครับ
มารับศพแล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
ขณะที่แฟนสาวของนายอนุวัฒน์เนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ยืนยันเลยว่าแฟนเธอเนี่ยไม่รู้จัก

ไม่มีเรื่องบาดหมางมารอตัดผม
ตัดร้านนี้ประจำ โดนยิงตาย โอ้เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอะ

อยากจะขอความเป็นธรรมให้แฟนของเธอด้วย
หลังจากทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกนายตำรวจครับ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ
ท่านผู้กำกับการสพโชคชัยเปิดเผยบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าที่ก่อเหตุเพราะโกรธ

เรื่องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกปืนไป ในทางสาธารณะโดย ไม่ได้รับอนุญาตนี่ โอ้ย
แล้วส่งตัวนี่ครับนี่ฮะ
ส่งตัวฝากขังสารทหาร
นี่คือรูปที่โพสต์ว่าถือปืนอยู่
นี่คือหัวเกลียนแบบนี้นี่คือเป็นทหารเหรอคะ?
ไม่ในรายงานข่าวบอกว่าเป็นทหารเกณฑ์

ถูกส่งฝากขังที่สารทหารในมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว

รายงานข่าวว่าแบบนั้น นะครับ ค่ะ
ด้านผู้เสียหายผู้เสียชีวิตญาติผู้เสียชีวิตไปสืบมา
กรณีที่ผู้ต้องหาจะเป็นลูกตำรวจหรืออะไรเปล่า

แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วเราก็จะรอดู
เดี๋ยวก็จะรอดูเหมือนกัน นะคะ